คุณผู้ชมคะไปที่สุโขทัยค่ะมีผู้หญิงคนนึงมีอาการแปลกค่ะ
คนในครอบครัวบอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยดูให้หน่อย
แต่หมอปลาบอกว่าก็เดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปให้แต่เบื้องต้นไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลก่อน
อาการของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ

ครอบครัวก็ช่วยกันเนี่ยค่ะอุ้มเธอมาด้านนอก
แล้วเหมือนเอาอะไรบางอย่างไปถูหลังเห็นไหมคะ

เหมือนเธอไม่ได้สติแล้วน้ำลายไหลออกมาตลอดเวลาค่ะ
สุดท้ายครอบครัวเอาสร้อยพระมาคล้องคอหลายองค์เลยนะคะ
แล้วเธอก็เหมือนอาการค่อยดีขึ้นดีขึ้นแต่ยังไม่หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเธอก็จับปากกาเขียนอะไรบางอย่างลงไป
สมุดเนี่ยคล้องคอด้วยพระหลายองค์เลย
ก็เหมือนจะนิ่งลงหน่อยนึงอะเนาะนี่นะคะ

เธอเขียนชื่อคนคนนึงค่ะนี่นะคะ
แล้วก็มีคำว่านาคา เขียน ชื่อคำแก้วอีก ทางไหนอีก
ก็ไม่รู้ว่าเขียน ชื่อใคร ไม่ได้มี ใครรู้จัก ชื่อ นี้ ตรงไหนคะอีหมอนี่อยากไป ตรง ไหนคะ
เขียนชื่อตัวเองเขียนถูกต้องหมดทุกอย่างนะคะ ครับ
วาดรูปของแหลมคล้ายเข็มหรือมีด

ครอบครัวบอกว่าคืนวันที่สิบสี่สิงหาคมเพื่อนของนางเสาเอนามสมมุติมาหา
แล้วก็เปิดกล้องให้ดู เห็นภาพที่เพื่อนสี่ห้าคนกำลังช่วยกันจับนางสาวเอเอาไว้
เพราะว่าคลุมคลั่งทำร้ายเพื่อนทำร้ายตัวเอง
แล้วก็ร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยตลอดเลย

รีบขับรถไปรับที่มหาวิทยาลัยที่จังหวัดพยาวนะคะ
พอไปถึงเธอเหม่อลอยไม่พูดไม่จาแล้วก็อลวาด
แต่ก็เป็นเป็นหายหายอะพี่อุ๋ยเดี๋ยวก็อลวาดเดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็นิ่ง

ระหว่างที่พากลับบ้านก็แวะโรงพยาบาลก่อนนะคะ ครับ
ไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าก็ปกติดีนะ
ไม่ได้มีอาการป่วยอะไร
ครอบครัวเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพาไปวัดก็แล้วกันนะ

กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนลุกขึ้นมาทำท่าแปลกๆตลอดเลยอะค่ะ

บางทีก็เสียงห้าวเหมือนเสียงผู้ชาย
บางทีก็พูดครับครับเหมือนเหมือนแทนตัวเองว่าเป็นผู้ชายอะ
ก้าวร้าวตาแข็งและคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า

เนี่ยบางครั้งเธอก็เหมือนมีสติเหมือนรู้สึกตัวนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่า สิบสาม สิงหาคมที่มหาวิทยาลัยมีแข่งกีฬา

กำลังลงชื่อร่วมกิจกรรมมีผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกันสองคนมายืนข้าง
หนึ่งในนั้นพยักหน้าให้เพื่อนมาลงชื่อ
แล้วเธอรู้สึกเหมือนมีหยดน้ำดีดมาโดนต้นแขนขวา

หลังจากนั้นเริ่มมีอาการร้อนแบบยังไงก็ไม่รู้ว่านอนไม่หลับเลย
แล้วคุมตัวเองไม่ได้เลยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะโดนคุณสัยหรือเปล่า

วาดภาพก็ได้วาดก็ได้เขียนไม่ได้วาดเลยต้อง
ทำท่าผีใส่อะไรอย่างนี้ค่ะ

อาการเขาเป็นแบบนี้ค่ะเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็กินข้าวไม่ได้

ที่บ้านแล้วอยู่ที่วัดก็กินไม่ได้ค่ะ

ที่มพยาวเขาก็ปกตินะคะเขาก็เพิ่งเป็นนะคะ

อาการเขาเวลานั้นรุนแรงไหมครับ
รุนแรงครับทำร้ายตัวเองนะฮะ เอาหัวโขกพื้นนะฮะทิ้งร่างทิ้งหงายท้องไปเลยครับ คือหัวจะให้น็อกพื้น

หาพระมาหลายที่แล้วไปรักษามาหลายที่ไม่หายเนอะ

หมอปลารับเรื่องเอาไว้แล้วนะคะ
หมอปลาบอกว่าแต่เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน

พานางสาวเอนามสมมุติคนนี้ไปโรงพยาบาลอีกสักรอบได้ไหม
ไปให้คุณหมอตรวจก่อนเพื่อความมั่นใจ
อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อว่าเป็นเรื่องศัยศาสตร์แต่เพียงอย่างเดียว
แต่เดี๋ยวหมอปลาก็จะไปดูให้เดี๋ยววันพุธนี้
จะลงพื้นที่ไปพิสูจน์แล้วก็ไปช่วยเหลือค่ะ ผมแนะนำนะ ลองไปหาหมอวิทยาศาสตร์ดูก่อนไหม อย่าเพิ่งไปเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ก่อน นะ นะช่วงพรุ่งนี้ ก็อยากให้น้องเนี่ย ลองไปปรึกษาหมออีกสักครั้งไหม นะเพราะยังไงก็แล้วแต่ผม
ช่วยเหลือแน่นอนครอบครัวเนี้ย ถ้ามันเป็นศัยศาสตร์เป็นผีตามที่เขาเชื่อน่ะ

แต่เบื้องต้นน่ะ อยากให้ไปโฟกัสวิทยาศาสตร์ก่อน
เดี๋ยววันพุธเจอกันนะครับ อืมวันพุธจะไปที่สุโขทัยใช่ไหม แต่น้องเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยที่พะเยา ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร ค่ะ ค่ะ